คุณผู้ชมคะมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ
ได้มีการเตรียมจัดสร้างโครงการสวนป่ารักน้ำแห่งแรกของกรุงเทพ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
คาดว่าจะเปิดให้เยี่ยมชมได้ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ร่มรื่นเขียวขจีของต้นไม้สนามย่านะคะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ของการก่อสร้างโครงการสวนป่ารักน้ำเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งตั้งอยู่ณสวนสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์

โครงการนี้เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โดยสวนนงนุชพัทยา
รับหน้าที่ในการจัดสรรคัดเลือกพันไม้ต่างๆ
ประดับตกแต่งสร้างความร่มรื่นอย่างที่เห็นค่ะ
คุณหญิงปราณีเอื้อชูเกียรติกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ก็เปิดเผยนะคะว่าในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ในปีนี้จึงได้มีการคิดโครงการใหม่ขึ้นมา
นั่นก็คือสวนป่ารักน้ำเฉลิมพระเกียรติ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ
คอนเซปต์ของโครงการสวนป่ารักน้ำเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้
ก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ธรรมชาติค่ะ
มีทั้งภูเขาป่าไม้แม่น้ำ
คือไม่ได้เป็นแค่สวนอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม
เป็นเหมือนกับป่าผืนเล็กในเมืองใหญ่

มีสวนดอกไม้ถือว่าเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพนั่นเอง
สำหรับต้นไม้ที่เห็นทางสวนนงนุษย์บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคัดมาจากต้นไม้ของไทยล้วน
เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในภาคกลาง
คาดว่าใช้เวลา สามถึงห้า ปี
ก็จะได้เห็นความร่มรื่นอย่างเต็มที่นะคะ
ตามกำหนดการก็คือคาดว่าสวนป่ารักน้ำเฉลิมพระเกียรติ
จะแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ส่งมอบพร้อมกับเปิดให้ประชาชนไปพักผ่อนหย่อนใจ
สัมผัสความสดชื่นได้ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ค่ะ